แฟนข่าวไทยรัฐทีวีตื่นกันแล้วใช่ไหมครับ
อย่าเพิ่งออกจากบ้านนะถ้ายังไม่รู้เรื่องราวเหล่านี้
มีทั้งเรื่องของมาตรการช่วยเหลือค่าไฟฟ้า
แล้วก็การใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟสห้า
อย่าชะล่าใจต้องใช้ครั้งแรก
ภายในวันนี้ผมรวบรวมมาให้ในเช้านี้ต้องรู้ครับ
ใครที่ได้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส
แล้วยังไม่ได้เปิดใช้สแกนจ่ายครั้งแรก

เพราะว่าถ้าท่านไม่เปิดใช้สิทธิ์ครั้งแรก
ภายในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีของวันนี้ สิบสี่ กันยายน
สิทธิ์ที่ท่านได้อะมันหายวับเลยนะ

แล้วกดใช้สิทธิ์คนละครึ่งไปสแกนที่ร้านค้าไหนก็ได้

ใช้ได้วันละสามร้อยบาทคือท่านจ่ายหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
รัฐจะช่วยจ่ายอีกหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
วงเงินตลอดโครงการ แปดร้อย บาทครับ

เวลานี้ใช้ได้แล้วไปจนถึงห้าทุ่มของทุกวัน
โครงการนี้สิ้นสุดตอน สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้รีบเลยนะครับ
เรื่องนี้คนใช้แรงงานได้เฮเลยนะ
เพราะคอรมอเห็นชอบปรับอัตราค่าแรงขั้นต่ำ
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามที่คณะกรรมการค่าจ้างและ
กระทรวงแรงงานพิจารณาเสนอมาแล้วครับ
เป็นการปรับขึ้นประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์
แบ่งเป็นเก้าอัตราลดหลั่นกันไปครับ
ระหว่าง สามร้อยยี่สิบแปด บาทจนถึง สามร้อยห้าสิบสี่ บาท
จังหวัดที่ได้ปรับค่าแรงขั้นต่ำสูงที่สุด
คือ สามร้อยห้าสิบสี่ บาทเนี่ย มีอะไรบ้าง
ชลบุรีระยองภูเก็ตดีใจด้วยนะฮะ

กรุงเทพและปริมณฑลปรับเป็น สามร้อยห้าสิบสาม บาท

ส่วนจังหวัดที่ได้รับค่าแรงขั้นต่ำ สามร้อยยี่สิบแปด บาท
มี ห้า จังหวัดคือยะลา ปัตตานี นราธิวาส น่าน และอุดรธานีครับ
เรื่องต่อไปที่ต้องรู้ครับเป็นข่าวดีของกลุ่มผู้ใช้ไฟฟ้า
เพราะว่าคอรมอไฟเขียวมาตรการช่วยเหลือค่าไฟฟ้า
บ้านที่อยู่อาศัยที่ใช้ไฟไม่เกินห้าร้อยหน่วยต่อเดือน
โดยผู้ใช้ไฟไม่เกินสามร้อยหน่วยต่อเดือนจะได้ส่วนลด เก้าสิบสองจุดศูนย์สี่ สตางค์ต่อหน่วยครับ
ส่วนผู้ใช้ไฟฟ้าระหว่าง สามร้อยเอ็ดถึงห้าร้อย หน่วยต่อเดือน
คิดเป็นอัตราระหว่าง สิบจุดสาม สตางค์
ไปจนถึง ห้าสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ สตางค์ต่อหน่วยครับ
นอกจากนี้คอรมอยังขยายเวลาลดภาษีน้ำมันดีเซล

จะยังคงได้จ่ายลิตรละ สามสิบสี่บาทเก้าสิบสี่ สตางค์
ไปจนถึง ยี่สิบ พฤศจิกายนครับ
แต่ต้องแสดงความเห็นใจผู้ใช้น้ำมันกลุ่มโซฮอลด้วย
วันนี้จ่ายเพิ่มอีกลิตรละห้าสิบสตางค์